จริงแล้วนะคะการลักลอบค้าเสือเนี่ยมีมานานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้เกิด
ขึ้นในเฉพาะประเทศไทยด้วยมีการทำเป็นขบวนการข้ามชาตินะคะ
คุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้ค่ะกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่ามีการออกมา
โปรงเส้นทางการค้าเสือข้ามชาติ

แต่ว่าทั้งสองเส้นทางนั้นมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน

นอกจากนี้นะคะนางสาวเยาวลักษณ์เทียนชาว
ผู้อำนวยการกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล
ก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าการเคลื่อนย้ายเสือ
จากวัดป่าหลวงตาบัวหรือว่าวัดเสือ

ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

รวมถึงคำสั่งห้ามวัดขังเสือ

เนื่องจากว่าที่ผ่านมามีหลักฐานชัดเจนว่าวัดแห่งนี้ได้มีการลักลอบค้าเสือ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมายมานานแล้ว
ด้วยวิธีการเปลี่ยนชื่อเสือที่อยู่ในวัด
เพื่อสวมรอยเอาเสือตัวเก่าออกไปแล้วก็เอาเสือตัวใหม่เข้ามาแทน
ซึ่งวิธีการเหล่านี้แหละค่ะที่ไม่เคยตรวจพบเลยว่าเสือนั้นหายไปจากวัด
จากรายงานผลการศึกษาของกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าชาวออสเตรเลีย
เส้นทางค้าเสือข้ามชาติมีสองเส้นทางหลัก
เส้นทางที่หนึ่งนะคะก็มีต้นทางมาจากประเทศพม่า
ก็จะมีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก่อนที่จะไปที่จังหวัดพิศนุโลกมุ่งหน้าผ่านทางภาคอีสานคือจังหวัดขอนแก่น
มุกดาหารออกไปที่ประเทศลาวเข้าเวียดนาม
โดยมีจุดหมายปลายทางไปที่ประเทศจีนค่ะ
ส่วนเส้นทางที่สองคุณผู้ชมคะมีต้นทางมาจากประเทศพม่า
ลักลอบนำเข้าในประเทศไทยผ่านทางด่านสิงหอนจังหวัดประจวบคีรีคัน
เข้าที่จังหวัดเพชรชบุรีก่อนที่จะนำมาพักไว้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อมุ่งหน้าผ่านทางภาคอีสานนั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มุกดาหาร
ออกไปที่ประเทศลาวเข้าเวียดนาม
จุดหมายปลายทางที่เดียวกันนั่นก็คือที่ประเทศจีนนะคะ
ควรที่จะตรวจสอบหาสถานที่อื่นที่กักขังเสือ
ให้แน่ใจว่าเสือจะไม่ตกเป็นเหยื่อการลักลอบค้าสัตว์ป่า
อย่างผิดกฎหมายและทารุณกรรมสัตว์
หากพบสถานที่ที่ละเมิดกฎหมาย
ว่าด้วยสัตว์ป่าภายในประเทศและระหว่างประเทศ
ก็ต้องถูกห้ามมีให้มีการครอบครองเป็นเจ้าของ
แล้วก็พ่อพันธุ์เสืออีกค่ะ